คุณผู้ชมครับใครที่ติดตามเรื่องของลุงวินมา
ชีวิตอันแสนเศร้าเหลือเกินความรักของแก ค่ะ
วันนี้น้องซายคู่กรณีของลุงวินเธอออกมาชี้แจงแล้วนะ
แต่ดูเรื่องของลุงวินก่อนให้ดูน้องซายก่อน
ขออนุญาตเบลอหน้าไว้หญิงสาววัยสิบเก้าปี
เธอก็สวยอะเอาพูดตรง ลุงหวินบอกลุงเห็นแล้วใจอ่อนไปหมด อืม
ก็สวยยังสาวอายุน้อย
ถึงขนาดโอนเงินให้เป็นปี
ลุงวินบอกโอนไปเป็นปีเนี่ยสองแสนกว่าบาทนะคุณเขียนมาสอน
โอนไปสองแสนกว่าบาทนะฮะแต่หลายครั้งนะฮะ
นี่คือลุงวินนะครับลุงวินบอกลุงขอเล่าชีวิตตัวเองเป็นอุทาหรณ์หน่อย
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะแต่ขออนุญาตปิดหน้าปิดตาก็แล้วกัน
ลุงวินนี่อยู่อุดรธานีนะครับอยู่บ้านดุงนะฮะ
เป็นชาวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าถูกเด็กสาวรุ่นลูกอายุสิบเก้าปีเนี่ย
หลอกให้รักหลอกให้หลง
หลอกว่าจะยอมมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับลุงด้วย
ลุงรอมาเกือบปีสุดท้าย ขาอ่อนยังไม่ได้จับเลย อืม
นี่อย่าว่าแต่จับเลยลุงวินบอกเห็นยังไม่ได้เห็น
ทุกผู้ชมครับลุงวินบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ลุงวินเนี่ยรู้จักกับน้องซายนะ
อยู่อำเภอบ้านดุงเหมือนกัน อายุเนี่ยสิบเก้าปี
แล้วน้องซายเนี่ยจะมาหลอกขอเงินลุง
ทีนึงก็พันมั่งสองพันมั่งสามพันมั่งห้าพันก็มี
เดือนนึงเนี่ยลุงหมดเป็นหมื่น
จ่ายค่าเทอมให้ก็มีค่าซ่อมรถบ้างรถเสียกลับบ้านไม่ได้ลุงก็จ่ายให้
แล้วแต่ละครั้งเนี่ยซายจะอ้างกับลุงวินเนี่ย

แล้วก็อ้างกับลุงว่าเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ทรายจะไปหา
แล้วซายจะยอมมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับลุงด้วย
นี่นะ หรือบางทีก็ลุงโอนมาก่อน
แล้วลุงนะไปรอทรายได้เลยที่รีสอร์ทไปเปิดที่พักรอได้เลย

แต่สุดท้ายซายไม่เคยมา
แต่ลุงโอนให้ทุกครั้ง นี่เห็นไหมฮะ
ลุงวินบอกว่าศูนย์เงินไปเนี่ย
แสนบาทได้แล้วเยอะนะ
เยอะนะฮะเงินสองแสนกว่าบาทนะครับ
แล้วทุกวันนี้เนี่ยซายยังทักมานะมาขอเงินอีก
เหมือนกับจะหลอกลุงไปเรื่อย
ลุงวินก็เลยบอกอยากจะออกมาเตือนว่าเออให้ระวังนะ
ให้ระวังหญิงสาวคนนี้เดี๋ยวจะมีใครถูกหลอกลวงเหมือนลุงอีก
นี่ฮะเห็นไหมบอกไปเลยตามใจอ้ายเอาที่อ้ายขออยากทำ
โอนเงินค่าซ่อมรถมาก่อน
รอฟังคำตอบแล้วก็มีแชทในการพูดคุยกัน
ลุงวินบอกว่าอย่างนี้ฮะอยากจะเตือนผู้ชายว่าเดี๋ยวจะถูกหลอกเหมือนลุง
แล้วบอกว่าเริ่มต้นรู้จักน้องซายต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสี่
มีคนในหมู่บ้านเนี่ยที่รู้จักกันเนี่ยแนะนำให้ลุงรู้จัก
ตอนนั้นพอเจอน้องซายลุงวินบอกลุงก็เลยแซวไปว่า
นี่ลุงเนี่ยแม่อยู่สวนยางคนเดียวมันเหงาเหลือเกิน
ลุงอยากจะมีสาวอยู่เป็นเพื่อน แล้วลุงเองก็เป็นคนใจอ่อน
เจอหน้าทรายครั้งแรกเนี่ยให้เงินทรายก่อนเลยสามพัน
บอกว่าให้ไปกินหมูกระทะกับเพื่อนซื้อหมูกระทะมากินเลี้ยงกับเพื่อนเลย
แล้ววันนั้นเนี่ยน้องซายก็ยังมากระซิบบอก
บอกให้ลุงไปรอที่สวนยางพาราได้เลยนะเดี๋ยวซายกินหมูกระทะเสร็จ
ซายจะไปหา ลุงวินบอกรอทั้งคืนซายก็ไม่มา
แต่วันนั้นก็ยังคิดว่าเออสงสัยน้องเขาคงเมา เลยมาหาไม่ได้
จากนั้นก็มีการติดต่อกันเรื่อยนะลุงวินบอกนะฮะ
แล้วซายก็ขอเงินเรื่อยขอเงินตลอดลุงวินก็ให้ตลอด
เพราะหวังว่าจะได้มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งเชื่อมความสัมพันธ์กับน้องซายสักที
แต่ละครั้งน้องซายก็จะบอกให้ไปรอที่นู่นรอที่นี่
ลุงวินบอกโอ้โหรอเป็นปี ขาอ่อนยังไม่ได้จับ
คือตอนนี้ลุงบอกลุงเพิ่งพ้นจากพวัง
ลุงเพิ่งพ้นจากพวังเพิ่งตื่นจากพวัง
ตอนนี้เสียดายเงินมากยอมรับว่าโง่
ลุงจะว่าโง่ก็โง่โง่เขาไปหน่อย
แต่บางทีเนี่ยไม่มีใครเข้าใจหรอกบางทีผู้ชายมันก็เหงา

ที่สำคัญก็คือลุงวินบอกลุงมีครอบครัว
แล้วนะฮะทีแรกก็ปิดทางบ้านแต่ตอนนี้ลูกสาวของลุงเนี่ยรู้เรื่องแล้ว
แล้วก็ห้ามเด็ดขาดห้ามเอาเงินไปให้ผู้หญิงคนนี้อีก
แถมลูกยังมาถามว่าพ่อไม่อายเหรอ
ลุงบอกลุงก็ยอมรับว่าลุงอายแล้วกลัวว่าชาวบ้านเขาจะรู้กันมาก
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ถูกหญิงสาวรุ่นลูกนี่หลอก
แต่ยอมรับว่ามันตัดใจลำบากเหลือเกินเพราะลุงเนี่ยเป็นคนใจอ่อน
อีกใจหนึ่งก็อยากได้เงินคืน เดี๋ยวเมียรู้เนี่ย
เมียต้องมาถามแน่ว่าเงินหายไปไหนนี่ฮะ
แต่อีกใจหนึ่งลุงแกบอกว่ายังไงรู้ไหม แกบอกว่า ค่ะ
ถ้าเกิดว่าซายเนี่ยยอมให้ลุงมีความสัมพันธ์ด้วยสักครั้งนะ
ลุงอาจจะยกหนี้ให้ นี่ลุงบอกอย่างนี้ คือลุงบอก ลุงอาจจะยกหนี้ให้ก็ได้นะ ลุงวิน
ถ้าซายยอมมาหาสักครั้งหนึ่ง
ว่าจะให้นอนนะผมหลอกล่อไปเอาถังไปโอนไปตังค์ครับนี่แหละเรื่องที่มันเกิดจากผู้หญิงคนนี้ เป็นปีกว่านี่หมดไปเกือบสองแสนสองแสนกว่า ศูนย์บ่เครียดบ่ สองแสนหลักครับได้
หลายมือคำขมับอยู่นี่หาเงินในใส่อีกไม่ยามย่ามใจผมอีก แบบว่ามันเรียกบักนั่นบักนี่ห้อยบักทงบักเถามึงโง่มึงยังเอาเงินไม่กูใส่ บ่ครับเรียบบายก็บ่ได้บายนาก็คุยกันก็บ่ได้เห็นนั่งเฮียง ยามแบบไหน ปีกว่านี่ได้นอนนำเขา

เอาเป็นว่าหลังจากมีกรณีตรงนี้เกิดขึ้น
ล่าสุดที่ลุงวินบอกกลัวเมียจะรู้เหลือเกิน

ไปขอคำมาบรรดาญาติพี่น้องแล้ว
แล้วก็รับปากกับครอบครัวว่า
จะไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
แต่ภรรยาลุงวินบอกไม่เป็นไร
ให้ไปอยู่นอกบ้านไปนอนนอกบ้านก่อน

เอาเป็นว่าลุงวินก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะฮะ
หนึ่งก็คืออยากให้เรื่องของตัวแกเองเนี่ยเป็นอุทาหรณ์

สองก็คืออยากให้น้องซายเนี่ยคืนเงินมาหน่อยได้ไหม
เงินที่เสียไปเนี่ยสองแสนได้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราตามตัวน้องซายจนเจอแล้วนะฮะ

น้องซายบอกซายขอเปิดใจหน่อย
ซายบอกว่าเอาอย่างนี้ที่ผ่านมาลุงวินตามตื้อซายตลอด
แถมยังชอบหลอกจะให้ซายเนี่ยไปหาลุงวินที่สวนยาง
เพื่อหวังจะทำอะไรกับซาย
ซายบอกที่ผ่านมาก็พยายามขู่ลุงวินนะ
ว่าไม่ชอบนะอย่ามาตามตื้อแบบนี้ไม่งั้นจะแจ้งความนะ
ขู่จะประจานก็มีลุงวินก็ไม่หยุดสักทีนึง
ลุงหวินไม่ยอมจบเลย เอาลองฟังทรายหน่อยนะฮะ ว่าหนู เขาไปยืมตังค์ลุง มันบอกว่าหนูถ่ายรูปมายั่วมัน ถามว่าหนูได้เงินมันจริงไหมได้จริงหนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องไปขายตัวเองขายความโง่ว่าเสียเงินเยอะขนาดนั้นให้เด็กเอา
แล้วยังพูดแบบว่าเออเขียนไม่ได้จับแบบคนฟังยิ่งรู้สึกว่าแกโง่เลยพี่ คือจบก็จบไปแหมอยากได้ตังค์คืนก็จะหาให้แหมแต่ว่ามันจะใช้เวลานานน้อยหนูพูดอย่างนี้ มันบอกว่าหนูถ่ายรูปมายั่วมัน อ้าวนี่ทรายบอกว่าจะไปพูดทำไมให้คนอื่นเข้ามาเห็น ความไม่ฉลาดของ ตัวเอง ถามว่าหนูได้เงิน มันจริงไหม ได้จริงหนูไม่เข้าใจว่า ค่ะ
อยากได้เงินคืนก็มันต้องใช้เวลานานหน่อย
อยากได้คืนก็เดี๋ยวจะหาให้อันนี้น้องซายเขาบอกนะฮะ
ทีนี้ไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันไปหลอกแกจริงหรือเปล่า
ไปหลอกว่าเออ อะไรนะให้ไปรอที่สวนยางอะไรพวกนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นมันยังไง
ซายบอกว่าอย่างนี้ฮะ มันเริ่มต้น ช่วงปีหก สี่ เหมือน ที่ลุงหวินแกบอกนั่นแหละ นะครับเออ เพื่อน แถว บ้าน ลุง แกนั่นแหละ ทีนี้
ตอนนั้นเนี่ยซายบอกซายไปหาเพื่อนซึ่งเพื่อนเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านแถวบ้านลุงวิน
แล้วมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านมาคุยกับซายบอกว่า
ซายพี่อยากกินหมูกระทะแต่ ว่า ถ้าเกิด ว่า ไปบอกลุงหวินเนี่ย เดี๋ยวแกจะให้ตังค์แล้วก็แบบว่า พี่ช่วย คุยให้หน่อยได้ ไหมเดี๋ยวหนูเป็น คนโอนตังเอง ก็แบบเอา
ซายช่วยไปบอกลุงวินหน่อยได้ไหม ซายบอกเอาซายก็เลยไป
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยซายบอกซายก็ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนของของซายกับลุงวินเนี่ยเขารู้จักกันขนาดไหนนะ
วันนั้นก็เลยไปหาลุงวินเพื่อจะไปเหมือนกับ ไปคุยกับแกไปประหลอกแกเดี๋ยวแกก็ให้ตังค์กินหมูกระทะ
แต่ซายบอกพอไปถึงโอ้โหวันนั้น ลุงวินแกแต่งตัวหล่อมาก แต่งตัวแบบหล่อเลยอะเหมือนแต่งตัวรอเจอสาวเลยอะ
แล้วก็มาพูดมาคุยกับซาย บอกว่า เออนี่ ลุงอยาก จะรู้จัก กับซาย นะ ลุงนี่ ไม่ได้นอนกับเมียมาสาม ปี แล้วนะ เขาคุยกับหนูหนูเอื้อย พาหนูไปออกพาหนูไป ออกนำแหน่ หนู ก็ไปหนูบอกว่าหนูไปกับคนหนูไปคน เดียว เ
แล้วลุงก็เลยให้เงินมากินหมูกระทะ ซึ่งซายยืนยันว่าวันนั้นเนี่ย ซายไม่ได้ไปกระซิบบอกอะไรลุงหวินนะว่าให้ไปรอที่สวนยางพาราเดี๋ยวจะไปหาไม่มีเลย
มีแต่ผู้หญิงในหมู่บ้านนั่นแหละเอาชื่อทรายไปอ้างนะแล้วก็เอาเงินจากลุงวินมาอ้างว่าเป็นหนี้ทรายอยู่ อยากจะขอเงินเนี่ย ทรายเนี่ยเป็นหนี้เขาอยู่
ยังไงลุงวินช่วยใช้หนี้ให้ซายหน่อยได้ไหม พอผู้หญิงคนนั้นได้เงินไป ลุงวินก็มาทวงเงินกับซายมาหาว่าซายอะ ลุงวินใช้หนี้ให้แล้วยังไงก็ต้องรับผิดชอบ
เนี่ย หลังจากนั้นน่ะ ทรายบอกว่าลุงหวินแก ก็พยายามตาม ตื้อเรื่อยมา คุยแต่ละที ก็ คุยกัน ทรายบอก อ่าบางทีหนู ก็ประชดก็ อยากจะ โอนเงิน ก็โอนมา เขาก็โอนมาให้เนี่ยมันก็ต่อเนื่องเลยเถิดมาเป็นปีลุงต้องจ่ายแทนจ่ายแทนแล้วต้องเอา หนูไปแลกตอนที่หนูไม่รู้เรื่องว่าคุย อย่างกันเออเขาคุย กันหนูบรรลุว่า เอ้ยพาหนูไปเอาพาหนูไป เอาเงินเนี่ยหนู ก็ไป เขาเห็นไปกับหนู อืม
ยอมมาหาแกบ้าง แต่แกจะกล้าเหรอเมียรู้แล้วนะ นั่นน่ะสิเดี๋ยวเมียจะไม่ให้เข้าบ้านนะลุงวินนะ
เอาเป็นว่าแกเอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์ เห็นไหม